คิดดีทำดีแล้วก็หวังจะเจออะไรดีบ้างไง

เนี่ยจะเล่าให้ฟังนะ
คุณทำไมหันขวับขนาดนั้นสิ่งดีมีอยู่รอบตัว
คือใบตองคุณชิสา ผ่านสุดสัปดาห์มาแห่งการลุ้น

มันก็มีคนที่ถูกรางวัลคนไม่ถูกรางวัลเป็นประจำมันก็มี
แต่ก็ไม่เคยเข็ดเอาทีนี้พอคนที่เขาหวังว่าจะถูกแล้วมันไม่ถูก

ซึมแต่นี่ไม่ซึมไม่ถูกขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นยังไง

เนี่ยกำลังนั่งฟังวิทยุเลย
ลุ้นเลยจะถูกไม่ถูก
พอเลขออกมาไม่ถูกไว้
อย่างแรกเลยเตะต้นกล้วยก่อนไหนบอกว่ากล้วยประหลาดให้เลข

วิ่งวัวงงอย่างวะ
เด็กแถวนั้นก็ยังงงวิ่งไปไหน
ไประบายกับเพื่อนครับ
เพื่อนบอกไม่ได้รู้เรื่องเลย
เอ้าเนี่ยให้ดูขำนะ

ระบายเป็นการระบายความเครียดนะคุณผู้ชม
ให้ดูแบบนี้ไม่ใช่ว่างวดต่อไป
คุณมาทำตามคนคนนี้ไม่ได้นะ
หลักคืออย่าไปทำร้ายใครเขา

เพื่อนไม่เกี่ยวเพื่อนห้ามแล้วไม่ฟัง

คือเขาทำระบายความรู้สึกไปแล้วก็ปล่อยอารมณ์ไปกับเขา

แต่เก่งนะเตะต้นกล้วยขาดเลย